ในทุกงวดของการออกผลรางวัลก็มีทั้งคนที่สมหวัง
และคนที่ผิดหวังสำหรับใครที่ผิดหวังนะคะ

ชาวบ้านจังหวัดสุโขทัยนะคะเขาร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
สลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ
เพื่อสร้างรายได้ในขณะที่เงินอีกส่วนนึงเนี่ย
ก็ทำบุญไปด้วยนะคะเพื่อถวายวัดนำไปสร้างสารา

ชาวบ้านบ้านดงไทยตำบลนาทุ่ง
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
รวมกลุ่มกันบริเวณภายในวัดโพทองหมู่ที่สองในตำบลนาทุ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
ประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้
ชาวบ้านที่นี่ร่วมแรงร่วมใจกันนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตัดแบ่งครึ่ง

จากนั้นนำทูบเทียนและชิ้นส่วนที่ตัดเป็นชิ้นเล็กมาทากาวติดกัน
ประกอบเป็นส่วนก้านอีกชั้นหนึ่ง
บรรจุใส่ถุงถุงละหนึ่งร้อยชิ้น
เพื่อเตรียมส่งจำหน่ายให้กับลูกค้า
เปล่งเพ็งสว่างอายุหกสิบหกปี
ชาวบ้านที่มารวมกลุ่มกันทำดอกไม้จันทร์เปิดเผยว่า
ชาวบ้านที่มารวมกลุ่มทำดอกไม้จันทร์ที่วัดโพทอง
เป็นผู้สูงอายุโดยจะใช้เวลาว่าง
และนัดกันมาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล

เพื่อเตรียมไว้ส่งจำหน่ายให้กับชาวบ้านที่มีงานศพในหมู่บ้าน
ส่วนราคาจำหน่ายนั้นสนุนราคาที่ถุงละเจ็ดสิบบาท
ซึ่งในหนึ่งถุงจะมีหนึ่งร้อยชิ้น
ซึ่งนางเปล่งได้อธิบายวิธีการทำแบบง่ายและทำได้ไม่ยากเลยค่ะ
มาพับก่อน พับพับจีบแบบนี้นะ แล้วก็มาเข้าทำวงกลม แล้วมาติดตาดำ
แล้วมาติดหนวดอันนี้ แล้วก็มาติดไม้ติดธูป เนี่ย นี่คือดอกไม้จันทน์ ลอตเตอรี่หนึ่งใบทำได้กี่อันครับ อันนี้
ลอตเตอรี่หนึ่งใบได้สองอัน สองดอก อืม
ก็คือเอามาผ่าครึ่งผ่ากลาง แล้วเราขาย กลางพับแบบนี้
คายังไงครับเวลา ตอนนี้ส่งก็ร้อยละเจ็ดสิบ ต่อร้อย เจ็ดสิบ
ผลิตทุกวันไหมครับ ไม่ทุกวัน ผู้สูงอายุเนาะเหนื่อยกันเจ็ดวันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผลิตวันนี้ได้พันหนึ่ง สามศพก็หมดละ เอานัดมาทำใหม่อีก

อกไม้จันทร์ที่ประดิษฐ์จากสลากกินแบ่งรัฐบาล
สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มได้เป็นอย่างดี
ขณะเดียวกันรายได้ทั้งหมดเมื่อหักค่าอุปกรณ์แล้ว
ชาวบ้านจะถวายเงินให้กับทางวัดโพทอง
เพื่อนำไปสร้างสาราวัดต่อไป
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน